พาขึ้นเหนือไปที่เชียงใหม่ดีกว่านะคะไปดูเหตุการณ์นี้หน่อย
คุณผู้ชมเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นภายในวัดแล้วภายในอุโบสถที่มีพระประธานให้เราได้กราบไหว้อะค่ะ
เป็นในพื้นที่เขตอภัยธานแต่เหตุบาปแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้นะ
คุณผู้ชมดูลูกศรสีแดงนะคะผู้หญิงคนนี้เข้าไปไปกราบพระค่ะ
นี่นะลูกศรสีแดงสักครู่หนึ่งอีกคนหนึ่งทำมือถือตกวงกลมสีแดงอีกวงหนึ่งอะค่ะ
ผู้หญิงลูกศรสีแดงหลังจากที่ถวายของเสร็จสิ้นปุ๊บ
หันมาค่ะค่อยหันมาตอนนั้นได้บุญสักพักได้บาปค่ะ
เก็บโทรศัพท์มือถือของคนอื่นเอาไปเลยค่ะ
เจ้าของบอกว่า มารู้ตัวอีกทีว่าโทรศัพท์หายเนี่ย
ก็เลยพยายามขอดูกล้องวงจรปิดในวัดนะคะ
แล้วสุดท้ายกลายมาเห็นภาพที่เราได้เห็นพร้อมกัน
จากได้บุญกลายเป็นได้บาปเพราะอะไร
เจ้าของคลิปบอกว่าน่าจะเจตนาแหละเพราะโทรไปก็ไม่รับ
แล้วสักพักหนึ่งปิดเครื่องเลย

ตั้งใจที่จะเอาไปใช่ไหมถ้าเกิดว่าคุณเก็บได้แล้วคุณตั้งใจจะคืนเนี่ย
คุณตั้งใจดีคุณต้องฝากไว้ที่กับพระไว้ที่เนร
อ่า เผื่อว่าเจ้าของเขาจะย้อนกลับมาแล้วเอาคืนไปนะ
เนี่ยเหตุการณ์นี้ค่ะผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งที่ชื่อว่าบีบี
ได้มีการโพสต์คลิปนี้นะคะเป็นคลิปภาพจากกล้องวงจรปิด
เขาไปโพสต์ในเพจกลุ่มจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับแคปชั่นบอกว่า
วันอาทิตย์ที่สี่ตุลาคม สิบหกนาฬิกาป้าคนในคลิปขโมยโทรศัพท์ไปค่ะ
เราทำโทรศัพท์ตกขณะไหว้พระในวิหารป้าคนในคลิป
ก็เก็บใส่กระเป๋าไปค่ะโทรไปก็ไม่รับเนี่ย
คุณผู้ชมดูนะคะกล้องวงจรปิดภาพก็ประมาณนี้
ใครเห็นป้าท่านนี้มีเบาะแสแจ้งได้นะคะ
เพจกลุ่มจังหวัดเชียงใหม่สำหรับรายละเอียดของเหตุการณ์ค่ะ
เราก็สอบถามเจ้าของคลิปนะคะ เขาบอกว่า
ตัวเขาเองกับเพื่อนเนี่ยพากันไปไหว้พระที่
วัดชัยมงคลตำบลช้างคลานอำเภอเมืองเชียงใหม่
ระหว่างที่ไหว้พระทำโทรศัพท์มือถือหล่น
จากนั้นผู้หญิงคนนี้แหละก็ที่เข้าไปไหว้พระด้วยนะ
ครับ ก้มลงกราบพระเสร็จปุ๊บก็ฉวยโอกาส
โทรศัพท์มือถือเธอใส่กระเป๋าแล้วเดินออกไป
หลังเกิดเหตุเจ้าของรู้ตัวว่าโทรศัพท์หาย
ก็เลยไปสอบถามทั้งพระทั้งเนรในวัด
ขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เอ้าก็เลยเห็นว่ามีคนเอาของเธอไปนะคะ
พยายามโทรไปตามโทรไปติดนะแต่ไม่รับ
แล้วสุดท้ายโทรศัพท์ของเธอก็ถูกปิดเครื่องค่ะ
พอปิดเครื่องเสร็จแล้วแปลว่าทุกอย่างอวสานแล้ว
ก็ติดตามไม่ได้แล้วหลังเกิดเหตุผู้เสียหาย
ไปแจ้งความไว้ที่โรงพักเมืองเชียงใหม่

ก็จะใช้กล้องวงจรปิดนี่แหละเป็นเบาะแสนะคะ
เป็นหลักฐานในการตามหาตัวคนร้าย ก็ถ้าเกิดว่าดูอยู่นะคะเอามาคืน